สัปดาห์หน้าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมนะครับ
และจะมีการเปิดเผยรายชื่อทีมงานผู้ฝึกสอนของอากิระนิชิโนะด้วยครับ
ซึ่งไทยจะลงสนามเจอกับเวียดนามวันที่ ห้า กันยายนนี้นะครับ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าในส่วนของทีมงานผู้ฝึกสอนทั้งหมด
ทางสมคมจะมีการจัดประชุมเพื่อเตรียมทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ
โดยจะมีการเรียกทีมงานทุกฝ่ายมาร่วมประชุม
รวมถึงจะสรุปทีมงานผู้ฝึกสอนทั้งหมดในวันดังกล่าวด้วย
เช่นเดียวกับตำแหน่งผู้อำนวยการทีมชาติไทยนะครับ
ก็จะมีการให้คำตอบในวันดังกล่าวด้วยเช่นกัน
ซึ่งกุญสือรายนี้จะเป็นผู้พิจารณาด้วยตัวเอง
ทีมชาติชุดใหญ่จะมีผู้ช่วยจำนวนสองคนด้วยกันนะครับ
ส่วนตำแหน่งผู้อำนวยการทีมชาติไทยนะครับ
มีรายชื่อของอดีตผู้จัดการทีมชาติไทย
ในชุดแชมป์ซีเกมและอาเซียนคลับในอดีตเป็นแคนดิเดตสำคัญครับ
โดยสมาคมจะเชิญทุกคนมาประชุมหารือในการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันรายการนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ให้ให้ให้สมบูรณ์นะครับก็
เราเองก็มีการเตรียมความพร้อมไว้
เพราะเรามีประสบการณ์ในการเดินทางไปแข่งในต่างประเทศก็ดี
ส่วนในประเทศก็ไม่ต้องห่วงเราก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว ย้ำกันอีกครั้งนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดแรกนะครับทีมชาติไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต้อนรับทีมชาติเวียดนามเชียร์กันสุดใจได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ